สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะอีกเพียงสองวันจะสิ้นสุดเดือนแห่งความร้อนกันแล้วแต่ยังคงมีฝนตกในหลายพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะภาคใต้ที่พบฝนตกร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เลยเพราะฉะนั้นบริเวณไหนที่มีฝนตกมีฝนฟ้าคะนองชาวเรือต้องระมัดระวังในการเดิน
เรือนะคะคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ในขณะที่ภาพรวมทั่วประเทศนะคะฝนจะตกน้อยลงค่ะ

ภาคเหนือมีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบค่ะ

อีสานเช่นเดียวกันค่ะมีฝนฟ้าขนองอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศา
ภาคกลางอากาศร้อนมีฝนฟ้าขนองค่ะเช่นเดียวกับภาคตะวันออกนะคะ
ที่มีฝนฟ้าขนองอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศา
ในขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะ
มีฝนฟ้าขนองหลายพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีฝนฟ้าขนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่
ต้องระวังฝนตกกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
ในขณะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะรัฐแคลิฟอร์เนีย
ได้เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิกันแล้ว
ทำให้ชายหาดเนี่ยมีแสงแดดนะคะน่าเที่ยวมากๆเลย
ทำให้ชาวอเมริกันอดใจไม่ไหว
ออกไปเที่ยวฝ่าฝืนมาตรการกักตัวค่ะ
ภาพที่เห็นอยู่นี้ทำให้หลายคนกังวลค่ะว่า
ทำให้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในอเมริกา
แย่ลงกว่าเดิมค่ะในขณะที่ประเทศไทยของเรา

กักตัวอยู่ในบ้านรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ สวัสดีค่ะ